มากันที่เรื่องราวของพี่เปิ้ลนาคอนกันบ้าง
ก่อนหน้านี้พี่เปิ้ลเนี่ยก็เจอพิษโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
เชื่อว่าดาราหลายคนก็โดนผลกระทบนะคะ

คนเยอะมากร้านพี่เปิ้ลแล้วคนเยอะตลอดจริง ที่รัชดาซอยสี่
ดิฉันไปทานมาแล้วอร่อย อร่อยเพราะความอร่อยนี่แหละเลยทำให้ร้านขายดิบขายดีก็เลย
โดนพิษจากโควิดน้อยลงหน่อยนะแถมล่าสุดค่ะยังมี plan เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแถวพระรามสามอีกด้วยซึ่งเขาจะ grand opening เดือนพฤศจิก

ในรอบสิบกว่าปีของพี่เปิ้ลนาคอน
งานนี้ค่ะศรีภรรยาคุณจูนกัสมา

ตอนนี้ซุ่มถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะ
รอเข้าฉายปลายปีนี้จ้า
ลงทุนทำเองก็สมัย

ในทุนใหญ่ก็ก็
มันอาจจะไม่เซอร์ไพรส์มากหรือเปล่า

หลายโปรเจกต์เลยนะ

ที่พี่เปิ้ลหมายมั่นปั้นมือก็คือ
ให้ลูกชายอย่างน้องอองก้าวัยเก้าขวบขับเจสสกีข้ามอ่าวไทย
ทำสถิติโลกในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
โดยหลังจากประกาศไปก็มีคนท้วงติงนะคะว่า
เฮ้ยเรื่องฟ้าฝนล่ะอันนี้อันตรายนะ
หรือว่าเป็นอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะยังเด็กอยู่

เขาศึกษาข้อมูลมาอย่างดีแล้ว
และมีทีมงานมืออาชีพคอยดูแล
ที่สำคัญภรรยาไฟเขียว
และจะยกทั้งครอบครัวไปให้กำลังใจถึงอ่าวไทยกันเลยล่ะค่ะ
จูนบอกว่าจูนไปด้วย

ก็หลายคนเป็นห่วงแทนพายุเอ่ยเด็กเกินไปเอ่ย

ก็มั่นใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราเราเราเราศึกษามาแล้วล่ะ
ว่าในเดือนตุลาคมหลังฝนหลังพายุเนี่ย
จะเป็นช่วงที่น้ำทะเลเนี่ยเรียบมากที่สุดในรอบปีก็
เราก็คอยดูแลลูกเราน่าจะได้อยู่
น่าจะประมาณสี่ถึงสี่ถึงหกชั่วโมง
เราไม่รู้ว่าเขาขับไปแล้วเขาจะเหนื่อยตรงไหน
เราก็เตรียมข้าวเหนียวหมูปิ้งไว้กิน กินกันกลางอ่าวไทยกันใช่
ต้องถามเชอรี่แล้วเพราะเชอรี่ไปเจอน้องออก้าบ่อยเป็นยังไงบ้าง
มาแล้วเอาจริงคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อทั้งออก้าออกูธเลยนะ
เห็นตัวจิ๋วแบบนี้พอลงสนามลงเจสสกีจริงสุดยอดเลย
แล้วก็เป็นบึงที่แบบคุณพ่อเขาจัดการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกกันว่าบึงออก้า